สาวคนนี้เธอบอกว่าเธอเนี่ยเดินผ่านศาลแห่งหนึ่ง
แล้วจู่เธอมีอาการร้องห่มร้องไห้ออกมาแบบนี้เลยค่ะ
อย่าถ่ายผมนะครับ หลวงพี่ก็ลงไปสิ อย่าถ่ายหลวงพี่
เท้า เท้าบ่อยมันก็ไหม้อีกเหมือนเดิมเอาละพอแค่นั้นแหละ ไปล้างเท้าขอเขาลูกล้างเท้าขมาขอเขาลูก หนูขอขมา แม่ให้อภัยหนูนะ
คุณสงสัยไหมว่าเกิดอะไรขึ้น

ทำไมเธอร้องไห้แล้วเธอบอกว่า
ต้องมาขอคำมาต้องมาขอคำมา

คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
สุขสรรค์หงวงภัยศาลหรือว่าคุณตาย
คุณตายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
น้องผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นคนที่มีเซนต์
มีเซนต์คืออะไรเหมือนซิกเซนต์เหมือนมีสัมผัสพิเศษ

เธอบอกว่ามีตั้งแต่เกิดแล้วก็สามารถระลึกอดีตชาติของตัวเองได้

เธอบอกว่าตั้งแต่พบของพระเจ้าตากอะ

จนถึงพบที่ตัวเองเป็นพญานาคเก่ากว่านั้นอีก
แต่ว่าจะต้องไปนั่งปฏิบัติธรรมนะ

แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
ซึ่งวัดแห่งนี้มีถ้ำนาคาอยู่คุณ
พอน้องเนี่ยจะเดินไปเที่ยวชมถ้ำตรงนั้น
แล้วเดินผ่านศาลตรงนี้
จู่นะน้องบอกกับนี่บอกกับคุณตายคนที่โพสต์เนี่ย
บอกว่าเขาเริ่มไม่ไหวแล้วอะ

แล้วจากนั้นก็มีหลวงพี่ท่านหนึ่ง
บอกให้น้องไปจุดทูบบอกแม่ที่ศาล
ตัวสั่นเลยแล้วมีอาการร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้น

เขาบอกว่าเขาเนี่ยระลึกชาติเห็นแม่ชะบา
แม่ชะบาคือเป็นนางไม้ที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้

เคยเป็นนางไม้ลูกของแม่ชะบามาก่อน
แล้วเขาหนีแม่ชะบามากอด
พอแม่ชะบาเห็นเขาเขาเห็นแม่ชะบา
ร้องไห้เหมือนว่าสำนึกผิดขึ้นมา
แล้วก็ไปรดน้ำเหมือนขอโทษขอโพยขอคำมากับแม่ชะบา
ที่ตัวเองเนี่ยหนีมาจนได้มาผุดมาเกิดนั่นเอง
แล้วก็ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายหลากหลายช่องทาง
และเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชม
คือเรื่องของการระลึกชาติได้เนี่ย
มันไม่ได้มีหลักฐานอะไรมาบ่งบอกนะว่าเราจะรู้ได้ยังไงอะไรแบบนี้

แต่มันก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อที่เล่าสืบทอดกันมา
อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ